มาคุณผู้ชมคะตามต่อกันแล้วกันนะคะสำหรับเรื่องนี้ค่ะ
ที่เป็นการเร่งคลี่คลายปมสังหารแม็กนาโนดคือหลังจากที่เขาบอกว่า
เหมือนมีชาวบ้านได้ยินเสียงว่าเหมือนรถชนก่อน อืม
หลังจากนั้นออกมาดู เจอเป็นศพแล้วอยู่ในรถ ครับ
แต่มันมีร่องรอยกระสุนปริศนาแล้วเกิดอะไรขึ้นกับเขา
ตอนสักประมาณนะคะคุณผู้ชมคะตีสองของวันที่สี่เนี่ยแหละค่ะ
ตำรวจสภเมืองนครศรีธรรมราชนะคะไปตรวจสอบเหตุ
หลังจากรู้ว่าเอ๊ะตกลงมันจะเป็นอุบัติเหตุหรือมันจะเป็นฆาตกรรม
กลายเป็นว่าไปเจอนะคะคนตายเนี่ยเสียชีวิตในรถเก๋ง
กลางชุมชนสวนมังคุดเลยนะคะนี่แหละค่ะที่บ้านนาโนดนะคะ
ตำบลกำแพงเซาที่อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช อย่างที่บอกรถเก๋งคันนั้นสีฟ้า
สภาพชนเข้ากับเสาไฟฟ้าริมถนนคอนกรีตกลางชุมชน แล้วก็รถเนี่ย
ยังติดเครื่องอยู่ด้วยตรงบริเวณที่นั่งคนขับค่ะ
ไปเจอกับศพของนายมงคลลีมะหรือชื่อเล่นว่านายแม็กซ์
อายุ สี่สิบแปด ปีนะคะเขาเรียกกันว่าแม็กนาโนดนั่นแหละค่ะ
สวมเสื้อยืดคอกลมสีน้ำตาลนุ่งกางเกงยีนสีน้ำเงิน
ถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาดเก้ามมนะคะ
กระสุนเนี่ยพุ่งเข้าที่หัวไหล่ขวาหนึ่งนัดฝังในด้วยนะคะ
กระจกฝั่งขวาด้านหลังคนขับมีรอยกระสุนปืน
กล้องหน้ารถกล้องที่ติดอยู่ในรถนั่นแหละค่ะ
ยังทำงานอยู่ด้วยคุณคิงแน่นอนว่านี่น่าจะเป็นหลักฐานสำคัญเลย

แต่ในตัวของคนตายในแม็กซ์
หลังจากตรวจค้น ชาวบ้านเขาเล่าแบบนี้นะเขาบอกก่อน
เกิดเหตุในแม็กซ์เนี่ยขับรถจะกลับมาบ้านนี่แหละค่ะระหว่างทางบอกว่ามีคนร้ายสองคนขี่มอเตอร์ไซค์กันมาค่ะนะคะไม่ทราบด้วยนะว่าเป็นรถยี่ห้ออะไร
สีอะไรแต่ประกบด้านขวา คิดว่าในแม็กน่าจะรู้ตัวเพราะอะไร
เขาบอกว่าในแม็กซ์เนี่ยเร่งเครื่อง เร่งเครื่องขับเลย อืม
กลายเป็นว่าแทนที่จะไปตรงบ้านตัวเอง ก็เลยต้องเลยทางเข้าปาก ครับ
ทางเข้าบ้านไปเพราะคิดว่าน่าจะหลบหนี คนร้ายนะคะพยายามเร่งเครื่องแซง
ด้านขวาแล้วใช้ปืนยิงใส่รถทะลุกระจกแล้วกระสุนก็เลยไปเจาะที่หัวไหล่
ขวาแล้วฝังในเลยค่ะจากนั้นรถของนายแม็กซ์เสียหลักไปพุ่งชน
เท่ากับเสาไฟฟ้าริมถนนตรงนั้นนั่นแหละค่ะ แล้วก็เสียชีวิต ตัวคนก่อเหตุ

คุณจ๋าแจ่มสีของเราเนี่ยนะคะลงพื้นที่เกิดเหตุค่ะ
ปรากฏว่าไปตรงบริเวณเสาไฟฟ้าหน้าบ้านของชาวบ้านตรงนั้นแหละ
เห็นเลยว่ามีร่องรอยถูกชนจริง
แล้วก็มีคราบเลือดของในแม็กซ์เนี่ย
คนตายหยดอยู่บนพื้นถนนด้วยนะคะ
คุณจ๋าเองก็เลยไปสอบถามกับคุณลุงท่านหนึ่ง
ชื่อว่าคุณลุงจรูนค่ะบอกว่าเป็นคนเห็นเหตุการณ์ได้ยินเสียงด้วย
อายุเจ็ดสิบปีแล้วลุงเล่าแบบนี้บอกว่า
จริงตอนนั้นความที่มันดึกแล้วโอ้โหตีสองคนก็นอนกันหมดแล้ว

แต่ลุงไปสะดุ้งตื่นเพราะว่าเสียงมันดังมาจากเหมือนเสียงรถชน

คุณจ๋าของเราค่ะเดินทางไปดูที่บ้านในแม็กซ์หน่อย

ดาห์ที่ผ่านมาที่ผ่านมาแม่